สีแปลกก็จะหายากราคาก็ค่อนข้างจะสูงคุณผู้ชม
ตองก็เลยไปแอบส่องเจอในเฟซบุ๊คกลุ่มคนรักกล้วยด่าง
แล้วมีคนเขามาโพสต์ถามว่าไอ้ต้นไม้ต่างเนี่ยมันราคาเท่าไหร่
วันนี้มีคำตอบมาให้ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง

นี่ค่ะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์ถามเกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ต้นนี้คุณผู้ชม
ถามแบบนี้บอกว่าแบบนี้เรียกว่ากล้วยอะไรคะ
คนที่บ้านซื้อมาบอกว่า สามพัน บาทอยากถามว่าราคาแพงไปไหมคะ
ใช่คนที่บ้านบอกก็คือคุณสามีบอกว่าซื้อมาสามพันบาท

เออสามพันทำไมเธอซื้อของแพงอย่างนี้สามพันอุ้ยมันแพงนะ
หลังจากที่เธอโพสต์เรื่องนี้ลงไปมีบรรดาคนรักต้นไม้อะค่ะ
คนที่เขาเล่นต้นไม้เล่นกล้วยด่างต่าง
ก็เข้ามาตอบคอมเมนต์กันเยอะแยะ
ต้องบอกว่าเป็นพันคอมเมนต์คุณให้ความสนใจกันเยอะมาก
แต่คอมเมนต์ส่วนใหญ่เขาจะออกแนวบอกว่า

สงสัยเขาขาดศูนย์ไปหนึ่งตัวมั้ง

ส่วนใหญ่เขาบอกว่าหรือว่าจะเป็นสามหมื่น
คอมเมนต์ก็บอกงั้นถ้าซื้อมาสามพันเดี๋ยวขอซื้อต่อ
ในราคาสองหมื่นสามพันโดยให้กำไรไปเลยสองหมื่นบาท
ใบตองแบบนี้มันกลายเป็นว่าซื้อมาในราคาที่ดี

แต่อย่างนี้ค่ะ คอมเมนต์ต่อไปเขาว่า
ว่า หรือว่าสามีเนี่ยแอบไปซื้อเหมือนกับเซียนพระอะ
เวลาซื้อพระไปห้าหมื่นกลับมาบอกเมียว่าซื้อสองร้อย
เมียก็เลยบอกดีเลยงั้นฉันไปขายห้าร้อย
กลายเป็นเรื่องซับซ้อน ขายไปเท่าไหร่นะห้าร้อยไงเราได้กำไรมาตั้ง

ซื้อมาแพงกว่านั้น โอ้ย

ตอนนี้คนที่บ้านน่าจะตาย
คือต้องบอกว่าอย่างนี้คุณผู้ชมกระแสมันแรงมากสำหรับต้นไม้
ว่าราคาของต้นไม้เนี่ยคนขายเป็นคนกำหนด
คนซื้อเป็นคนตัดสินใจจะถูกหรือแพง
ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
ผมถามแบบนี้น้องใบตองในฐานะคนที่ชอบปลูกต้นไม้มาก

สามีโกหกคุณ โอ๊ย โอ้โฮ

ไม่แน่เขาอาจจะได้ในราคาสามพันจริงก็ได้
บอกทีว่าซื้อจากไหน

เวลาคุณชนะซื้อของโกหกแม่

สองร้อยห้าสิบ สองหมื่นห้า จริงๆแล้ว โอ้โหตัดศูนย์ไปเยอะเลยนะ ค่ะ บางทีเราเรากลัวเขาจะไม่สบายใจ คล้ายๆกัน ไม่มี

นั่นไง เวลาเขาสมัครอะ